ท่านผู้ชมครับถ้าบ้านเราอยู่ในหมู่บ้านในพื้นที่แล้วเจอลิงเข้าไปแบบนี้เนี่ย
ให้เป็นสื่อกลางให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหาให้หน่อย
ลิงสแหมดเต็มเลยครับหมู่บ้านดอยเต่าอำเภออ่างทองที่อำเภอ
เมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ นี่ฮะตะบนอ่างทองนะครับ
นี่เต็มเลยครับนี่คือภาพในปัจจุบันนะฮะ
หลายร้อยตัวนะครับชาวบ้านบอกว่าเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย
มากันแค่สองตัว นี่ภาพมุมสูงเห็นไหม ค่ะ
ปัจจุบันออกลูกออกหลานหรือว่าไปชวนเพื่อนที่ไหนมา
ใช่ แล้วปัญหาก็คือว่าเจ้าลิงสแหมพวกนี้เนี่ย เพื่อนก็เยอะ
บ้านเรือนเขามันเข้าไปหมดหลังคงหลังคาแตกจานดาวเทียมหัก
ของใช้อะไรพังหมด เจดงเจดีเก็บอัฐินี่พังเสียหายหมด
ก็เลยอยากฝากเทศบาลเนี่ยให้มาช่วยเหลือหน่อย

ริงใช่คนแถวนั้นบอกว่าเจ้าหน้าที่บ้างก็บอกว่าเดี๋ยวรองบก่อน
ก็บอกว่าก็ต้องอยู่ร่วมกับเจ้าลิงมันให้ได้

อยู่ร่วมไม่ได้บางทีมันเยอะเกินต้องจำกัดปริมาณ
ไล่จับไล่ทำหมันหรือว่าจะจับเอาไปปล่อยที่ป่าตรงไหนก็ยัง